การเตรียมพื้นผิวด้วยดินสอพองเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะนำไปรองพื้นด้วยรัก
โดยช่างจะเตรียมดินสอพองใช้กับน้ำแล้วนำมาทาบริเวณผิวของพระพุทธรูปที่ผ่านการขัดกระดาษทรายแล้ว
ช่างจะได้สำรวจอีกครั้งว่าการเตรียมผิวของเนื้อพระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วหรือไม่
เพราะถ้ายังมีร่องรอยของรูตามดที่ยังขัดหรือตกแต่งไม่เรียบร้อย
ซึ่งเป็นร่องรอยที่มีขนาดเล็กมาก
ก็จะช่วยให้เห็นได้ในขั้นตอนของการเตรียมผิวด้วยดินสอพอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน